คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้กันต่อค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้เราเล่าไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
ส่งมาไอจีส่วนตัวของดิฉันด้วยนะ บอกว่าอยากจะบริจาคน้องสองคนนี้เหลือเกินครับ
อยากจะช่วยเหลือน้องทำยังไงได้บ้าง น้องออมสินกับน้องกระปุกนะคะ
อายุสิบเอ็ดกับอายุเก้าขวบที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าคุณแม่ของน้องเนี่ย
เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าและน้องไม่รู้อยู่บ้านเดียวกัน
นอนด้วยกันนอนอยู่กับแม่ตื่นมาแม่ล้มลงมาจากเตียง
คว่ำหน้าอยู่แล้วนิ่งไปเลยลูกเขย่าแม่แม่นิ่งแม่ไม่ขยับตัว
ไปเรียกเพื่อนบ้านมาดูอ้าวแม่เสียชีวิตแล้วมันเป็นเรื่องเศร้าที่ว่า
กลายเป็นว่าน้องเด็กสองคนก็ติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
คือวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่รับน้องทั้งสองคนไปรักษาตัวแล้วนะคะ
แล้วต้องบอกว่าตัวพี่สาวตัวน้องออมสินอายุแค่สิบเอ็ดนะคะ
แต่น้องแบบโอ้โหความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มาก
ตอบคำถามคุยกับนักข่าวคุยเก่งมากนะคะ
แล้วน้องเนี่ยกำลังใจดีมากน้องเองดูแลน้องสาว
ปลอบน้องสาวเป็นอย่างดีเดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
อะไรนะฮะ ทำไมถึงกลัว
หนูไม่รู้แต่หนูกลัว อืม
ให้กำลังใจ น้องยังไงบ้างครับ เมื่อคืนนี้
ก็บอกน้องว่าให้สู้ไม่ต้องกลัว

ไม่ค่ะ ไม่มี อืม
พร้อมไหมครับที่จะไปกับเจ้าหน้าที่วันนี้ไหนบอกให้พี่ฟังหน่อย
อ่า

อืม

ต้องสู้ต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะที่มาช่วย

อายุสิบเอ็ดเองนะคะ

น้องจะรักน้องดูแลน้องให้ดีที่สุด
น้องก็คือน้องกระปุกอายุเก้าขวบน้องสาวอะ

น้องจิตใจเข้มแข็งมากนะคะพูดจาฉะฉาน
แล้วก็คอยปลอบน้องกระปุกน้องสาวเป็นอย่างดี
คือน้องก็ร้องไห้นะแล้วก็คุยกับนักข่าวนะคะ
น้องบอกว่าเมื่อคืนยอมรับเลยว่าทำใจกันไม่ได้
คิดถึงคุณแม่มากที่ผ่านมาไม่เคยห่างกันเลย
หนูกับแม่ไม่เคยห่างกันน้องออมสินบอกแบบนี้
ตั้งแต่จำความได้แม่ดูแลเลี้ยงดูมาตลอด
แม่สอนทุกอย่างทำกับข้าวทำงานบ้าน
สอนให้เรียนรู้การใช้ชีวิตการเอาตัวรอดในสังคม
น้องออมสินบอกว่าหนูจำได้ว่าหนูเกิดที่นครราชศรีมา
แล้วหนูเนี่ยไปโตที่อุดรธานีมีโอกาสเรียนหนังสือที่อุดรธานี
จนถึงปสี่แต่น้องบอกว่าก็จำไม่ได้ว่าเรียนโรงเรียนไหนนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เรียนเลยแม่ไปทำงานหลายที่
แม่ไปไหนก็พาหนูกับน้องไปด้วยแม่สอนให้เขียนหนังสือ
แม่สอนให้อ่านหนังสือ บางครั้งก็อาศัยเปิดทีวีเรียนเอา
ก็พอจะอ่านออกเขียนได้ คำพูดครั้งสุดท้ายที่แม่บอกก็คือ
บอกว่าให้ดูแลน้องและดูแลตัวเองให้ดีแม่ไม่ไหวแล้ว
น้องออมสินเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ น้องออมสินบอกว่า
ถ้าแม่รับรู้ได้ในตอนนี้หนูขอสัญญากับแม่ว่าจะดูแลน้อง
และดูแลตัวเองให้ดีแม่ไม่ต้องเป็นห่วงขอให้แม่หลับให้สบาย
เด็กอายุสิบเอ็ดนะคะตอบคำถามได้ขนาดนี้พอถามต่อไปว่า
แล้วหลังจากเนี้ยหนูจะใช้ชีวิตต่อกันยังไงน้องออมสินน้ำตาไหลค่ะ
ตอบทั้งน้ำตาน้องบอกว่ายังไม่รู้ชะตากรรมของหนูเลย
ว่าหนูจะใช้ชีวิตต่อยังไงน้องตอบอีกว่าถ้าผู้ใหญ่คนไหน
อยากจะให้หนูไปอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านพักเด็ก
หรือให้หนูไปอยู่ด้วย หนูก็ไป หนูก็ต้องไปเพราะไม่มีญาติพี่น้อง
ไม่เหลือใครอีกแล้วมีกันสองคนเนี่ยค่ะ อยากจะเรียนหนังสือให้สูงสูง
ให้สูงมากที่สุดเท่าที่หนูจะเรียนไหว เจ้าหน้าที่ก็รับตัวไปนะคะ
ทั้งน้องออมสินน้องกระปุกเนี่ยค่ะอายุสิบเอ็ดกับอายุเก้าขวบตั้งแต่แปดโมงเช้า
ก็มีกำนันค่ะกำนันในพื้นที่ก็คือตำบลบางเสาทงนะคะ
นางสาวอภิรดีแตงโสภามีแพทย์ประจำตำบลบางฉลง
มีหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการคือบ้านของน้องอยู่ที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการนะคะ
ก็ไปช่วยก็เอาอาหารมื้อเช้าไปให้น้องแล้วก็เพื่อนข้างห้องด้วยนะคะ
เพราะว่าเพื่อนข้างห้องน่ารักมากเป็นคนคอยช่วยเหลือครอบครัวของน้องค่ะ
แต่เพื่อนข้างห้องตอนนี้ก็กลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไปด้วย
เจ้าหน้าที่รับตัวไปทั้งหมดเลยนะคะ
หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวสมุทรปราการค่ะนางสาวสุภชาพรมศร
บอกว่าตอนนี้มีหลายหน่วยงานที่ยื่นมือมาช่วยเหลือน้องทั้งสองคนค่ะ
เบื้องต้นทางพมจังหวัดสมุทรปราการจะเข้ามาดูแลก่อนนะคะในเบื้องต้นน่ะนะคะ
เพราะว่าน้องก็ต้องรักษาอาการป่วยก่อนน้องติดโควิดสิบเก้ากันทั้งคู่
ต้องรักษาตัวก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการของพม.
อันดับแรกเลยต้องทำตามขั้นตอนก็คือต้องตามหาญาติที่แท้จริงของน้อง
ต้องตามหาก่อนนะคะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครจริง
ก็ต้องดูแลเด็กต่อทางพมเนี่ยพร้อมจะดูแลนะคะ
บอกเลยบอกผ่านตัวแทนทางพมนี่แหละบอกว่า
อยากจะรับน้องทั้งสองไปอุปการะดูแล
คล้ายกับว่าจะรับเป็นบุตรบุญธรรมเลยด้วยซ้ำนะคะ
แต่ก็ต้องดูหลักเกณฑ์ก่อนดูหลักเกณฑ์ดูขั้นตอนก่อน
ว่าจะรับดูแลในลักษณะไหนอย่างไรนะคะ
เพราะว่าจะมีหลักเกณฑ์ข้อตกลงข้อกำหนดค่อนข้างชัด

คุณผู้ชมส่งข้อความทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็เยอะ
อยากจะโอนเงินอยากจะช่วยเหลือน้องขอบัญชีของน้องได้ไหม
คือตอนนี้ค่ะน้องไม่มีบัญชีใดเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่หลังจากน้องรักษาตัวเสร็จ
พมจะพาน้องไปเปิดบัญชี
เป็นชื่อของน้องทั้งสองคนเลย
เผื่อใครอยากจะช่วยเหลือโอนเงินไปได้เลยโดยตรงเลยนะคะ
พมบอกว่าไม่ทอดทิ้งน้องแน่
ไม่ว่าน้องจะมีญาติหรือไม่มีญาติก็ตาม

อยากให้คุณผู้ชมที่เป็นห่วงสบายใจได้พมบอกแบบนี้

เราก็พยายามสอบถามอาการของน้องทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าอาการโควิดสิบเก้าของน้องเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง
ในแพทย์พิเชษภัวพันธ์กิจเจริญผู้มนุยการโรงพยาบาลบางพลี
บอกว่าอาการของน้องไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
ถือว่าอยู่ในระดับสีเขียวนะคะ
เอ็กซาเรย์ปอดแล้วน้องทั้งคู่ปอดปกติ
อาการทั่วไปไม่น่ากังวลน้องยังสดใสร่าเริงตามวัยค่ะ
หลังจากนี้น้องทั้งสองคน
จะอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์โรงพยาบาลบางพลีนะคะ
ก็ต้อง รอรักษาให้หายป่วยก่อนนะครับ
เรื่องของการใช้ชีวิตจากนี้ไปก็คงจะต้องดูแลกันต่อไป
คุณมดดำเมื่อสักครู่นี้บอกในรายการข่าวใส่ไข่
บอกว่ามีคนช่วยเหลือน้องทั้งสองคนเนี่ย

แต่ว่าตอนนี้ทางหน่วยงานต่างเนี่ยเขาดูแลแล้ว
ยืนยันว่ายังไม่มีการเปิดบัญชีบริจาคอะไรนะฮะ

ไปเห็นใครรับเปิดบัญชีบริจาคให้กับหนูน้อยสองคนนี้
อย่าไปบริจาคนะฮะยังไม่มีการเปิดบัญชีนะครับ ส่วนคุณแม่ของน้องทั้งสองนะครับคุณแม่วัย สี่สิบสี่ ปีนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้มีพิธีฌาปนกิจแล้วนะครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมา สิบหกนาฬิกาครับ
วัดบางพลีใหญ่ ที่บางพลีใหญ่กลางนะฮะวัดบางพลีใหญ่กลางที่สมุทรปราการนะครับ

ท่านเป็นเจ้าภาพดำเนินการทุกอย่างให้ฟรีนะครับ
มีน้องสาวของผู้ตายนะฮะ
ก็คือน้าของเด็กทั้งสองคนเนี่ยมาร่วมงานนะครับ
คือน้องสาวของผู้ตายบอกว่า
ก็มีญาติกันแค่นี้นี่แหละนะไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะฮะ

คนละแม่ คนละแม่ใช่แล้วก็ต่างคนไม่ได้โตมาด้วยกัน
ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงอะไรยังไง
นานทีพอเขาเดือดร้อนอะไรอย่างนี้เขาก็จะแบบเหมือน
เขาจะมาหาหนูคนเดียว

มีใครอีกไหมเขาบอกไม่มีนะมีอะไรอย่างนี้ค่ะ ถามหาพ่ออะไรอย่างเงี้ยพ่อเขาก็ไม่เคย บอกเรื่องพ่อเรื่องอะไรของเขาอะค่ะ
เป็นน้องสาวแต่คนละแม่

คุณแม่ก็ไม่เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นะครับทุกผู้ชมครับ

บอกว่าตอนนี้สั่งการด่วนและมอบหมายให้กองทุนคุ้มครองเด็ก
ให้การช่วยเหลือและดูแลเด็กทั้งสองคน

ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมาร่วมกันจัดตั้งด้วย
เป็นมูลนิธิช่วยเหลือเด็กกำพร้าจากโควิดนะฮะ

เดี๋ยวจะมีมูลนิธิตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาดูแลแล้วนะครับ
น้องก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วค่ะ